เขาได้นายกคนที่สามสิบไปแล้วแต่ว่าสถานการณ์ในพรรคประชาธิปัตย์
ไม่รู้จะจบยังไงคุณผู้ชมนายเดชอิตขาวทองสสสงขลา
แล้วก็ท่านยังเป็นรักษาการรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
วันนี้นะครับกับอีกสิบหกคนสิบหกคนที่โหวตคุณเศรษฐาเป็นนายก
นะคือบอกว่าไม่ได้กังวลอะไรไม่กังวลนะว่าจะโดนขับออกจากพักนะ
นี่แหละครับเป็นการเปิดเผยเหตุผลที่โหวตสวนมติพัก
ว่าความเป็นเอกภาพของพรรคประชาธิปัตย์มันไม่มีตั้งแต่การประชุมใหญ่แล้ว
จำได้ไหมที่เลือกกรรมการบริหารพักแล้วล่ม
ยืนยันว่าพักไม่ได้มีมติชัดเจน
ทำให้สอสอก็มาประเมินกันนะครับ

ควรยึดผลประโยชน์ของชาติและประชาชน

และไม่ควรจะรับมรดกโอ้โหตรงนี้แรงคุณผู้ชมฟังนะ
ไม่ควรรับมรดกความขัดแย้งจากนักการเมืองรุ่นเก่า
เพราะกลุ่มของพวกเขาไม่เคยสวมเสื้อสีเหลืองไม่เคยสวมเสื้อสีแดง
ยืนยันว่าตอนนี้ก็ยังเป็นฝ่ายค้านไม่ได้กระเสือกกระสนจะไปเป็นรัฐบาล
แล้วก็ไม่กังวลว่าจะถูกขับออกจากพรรคนะเพราะพวกเขาเนี่ยแหละครับคือเสียงส่วนใหญ่ลองฟังดูฮะ
พวกเราเนี่ยเป็นประชาธิปัตย์ยุคใหม่เกือบทั้งหมด เราไม่เคยใส่เสื้อเหลืองไม่เคยใส่เสื้อแดงไม่เคยมีความขัดแย้ง เราไม่ควรที่จะมารับมรดกความขัดแย้ง ต่อจากรุ่นเก่าๆการขับออกจากพรรคนะครับ ต้องสสร่วมกับกรรมการบริหารพรรค และ
เป็นมติ สามในสี่ ก็ดูดูดูไปดูมาส่วนใหญ่อยู่ตรงนี้หมดแล้วครับไม่รู้ใครจะขับใครกันแน่ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เสียงส่วนใหญ่อยู่ที่เกือบทั้งหมด นะครับ
การขับมันจะขับยังไงครับ ไม่มีครับ เราไม่คิดจะขับใครออกจากพรรค
นักข่าวก็เลยถามว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ภายในพักตอนนี้เป็นยังไง
คุณเดชอิตก็บอกว่าก็ไม่ถึงกับแตกหรอกนะแต่อาจจะมีความเห็นไม่ตรงกัน
มองว่าทุกคนควรลดทิฐิแล้วมารับฟังกันเพราะว่าทุกคนก็มาจากประชาชนกว่าจะฝ่าฟันมาถึงจุดนี้ได้ครับ
แต่ว่าประโยคที่คุณเดชอิศม์ให้สัมภาษณ์ในวันนี้ก็ต้องบอกว่าเข้มข้นทุกประโยคเลยจริงๆนะคะ ใช่ฮะ
แล้วก็เดี๋ยวคงต้องจับตาดูหลังจากนี้ค่ะ ประชาธิปัตย์ จะไปในทิศทางไหนนะคะ ครับอืม ฮะ